คุณผู้ชมฮะมาดูรอยประหลาดรอยนี้กันนะครับ
เพราะว่าที่วัดเวรุวันจังหวัดมุกดาหาร
มันมีรอยประหลาดอยู่ทั่วไปหมดเลยคุณ
มุกดาหารใช่ไหม ใกล้น้ำโขงใช่ไหม ใช่ฮะ อ่าเหรอฮะ
นี่รอยอะไรหรือเปล่ารอยพญานาคหรือเปล่า
รอยเต็มทั้งพื้นเต็มทั้งเพดานไปหมดเลยนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็พอจะสรุปสาเหตุออกมาได้บ้างแล้วนะครับ
คือรอยประหลาดที่ดูคล้ายกับพญานาค
เลื้อยไปมาเป็นทางยาวแบบนี้นะครับ
วัดเวรุวันอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร

แล้วก็พบเขม่าวควันสีดำอยู่ทั่วสาราด้วย
คุณผู้ชมต้องฟังให้ดีนะ
มันมีทั้งเรื่องของเขม่าวควันสีดำใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไอ้พวกเขม่าวควันสีดำเนี่ยนะฮะ
ทั้งตามพื้นตามผนังตามเพดานนะฮะ
โดยนายสว่างละบาเลิศอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าคณะกรรมการวัดเนี่ย

เพื่อจัดเตรียมสถานที่สวดมนต์ในวันพระ

เห็นสภาพสาลาเต็มไปด้วยเนี่ย

ดำเต็มพื้นเต็มเพดานเต็มผนังไปหมดเลย

มันไม่ใช่ดำแบบง่ายนะคุณนะ
อยู่จะดำขนาดนี้นะฮะ
แล้วเขาบอกว่าหากสังเกตดี
ก็จะพบว่าเขม่าวสีดำเนี่ยนะฮะ
จะอยู่แถวบริเวณหน้าพระประธาน

คือบริเวณเพดานด้านบนของสาลา

ใครมาทำให้เป็นรอยมันดำขนาดนี้
หรือไฟม่งไฟไหม้อะไรหรือเปล่านะฮะ

เข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
รอยที่เจอนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไรนะครับ

ครับหลายคนก็บอกว่าเป็นพญา

แต่ว่ามันเป็นอาจจะเป็นความเชื่อนะครับ เออเนี่ยนะครับ

หลายคนก็คิดนะว่าเป็นรอยพญานาคแน่เลยนะฮะ
แต่ทีนี้ครับตำรวจสพเมืองมุกดาหาร
ก็เข้าตรวจสอบนะครับเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็คาดการณ์ว่าสาเหตุเบื้องต้นของเขม่าวควันสีดำเนี่ย
น่าจะมาจากอะไรรู้ไหมคุณ น่าจะมาจากไฟไหม้ นะครับ
ไฟไหม้เมื่อวันพระที่ผ่านมา สิบแปด พฤศจิกายน นะครับ
เอ๊ะแปดพฤศจิกายนนะฮะเป็นวันพระนะครับ
เพราะมีผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมน่าจะจุดเทียนทิ้งไว้
และพอจุดและเทียนมันยังไม่ดับนะคุณนะ
ปรากฏว่ามีการปิดสาลาครับทีนี้มันก็เกิดเพลิงไหม้
โดยที่ไม่มีใครทราบ เนี่ย อ๋อนั่นไง
จนกลายเป็นเขม่าวควันดำแบบนี้ไปหมดเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ครับก็ต้องรอต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าใช่เหตุเพลิงไหม้หรือเปล่า
แต่มันแปลกนะคุณนะคือชาวบ้านบอกเอ๊ะถ้าไฟไหม้เนี่ยมันต้องรู้
และอีกอย่างถ้าไฟไหม้จนเกิดเป็นเขม่าเป็นควันเป็นอะไรแบบนี้
เต็มไปหมดเนี่ยต้องรู้วัดก็ต้องรู้ชาวบ้านก็ต้องรู้

มันไม่มีหรอกไฟแอบไหม้อยู่ในที่สงบอย่างนี้มันไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคะ
แต่เรื่องนี้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก่อนนะฮะว่าเกิดไฟไหม้หรือเปล่า
แต่ไอ้รอยที่เหมือนรอยพญานาคเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็บอกอันนี้เป็นความเชื่อแล้ว

แต่ถ้าเรื่องไฟไหม้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาจจะมีหลักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบให้
แต่เรื่องของร่องรอยคล้ายพญานาคก็แล้วแต่ความเชื่อของชาวบ้านนะฮะ

อ่าไม่มีของแถมใช่ไหมคะข่าวนี้
ต้องดูเลขอะไรฮะดูเลขสาราเหรอ?